ถ้ายังไม่ได้เห็นข่าวนี้เมื่อก่อนรู้มาก่อนไหมว่าพี่บัวขาวเขามีครอบครัวแล้ว

ข่าวต่อไปนี้ทำให้ทุกคนทราบแล้วล่ะครับเพราะว่าภรรยา ฟ้องนักมวยดังอย่างบัวขาวบัญชาเมฆเนี่ยฮะ
คุณผู้ชมครับมากับทนายคุณอนัญชัยชัยเดชนะฮะ มาฟ้องให้รับรองบุตรคือน้องมีตังค์นะครับ
แล้วก็เรียกค่าเลี้ยงดู ยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ คือฝ่ายหญิงบอกว่า บัวขาวเริ่มตีตัวออก ออกหากเธอนะฮะ
นางสาวอัญวีพรชัยวิบูลย์นะครับหรือว่าเก๋ภรรยาของนายสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาวนักมวยไทยชื่อดังนะครับ
เด็กหญิงอายุห้าขวบ ให้เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายพร้อมทั้งเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูหลังจากบัวขาวพยายามตีตัวออกหากนะครับ

อ้างว่าแม้กระทั่งเธออัดคลิปลูกสาวร้องเพลง
เจ็บแท้เด้นะที่เป็นซิงเกิ้ลของบัวขาว
ลูกสาวบอกโอ้สบายมากคุณพ่อ

แต่ว่าฝ่ายชายเนี่ยเงียบไปไปดูคลิปนี้ก่อนไหมฮะ

ทนไม่เจ็บแท้เดหัวใจ เจ้าจากไปแพ้ว่า สา จำได้บ่เขาบอกคำจา ว่าเจ้า
สิบอดอสา
แต่ยังคือเฮ็ดอายได้เจ็บใจแท้นอ หรือ
แต่บอสัญญาเค

ไว้ ที่ฮักกันมันแต่งยอดมือตายแต่สุดท้ายมาเป็นลายตาม

ร้องไว้เพลงของคุณบัวขาวนะ

คุณเก๋เล่าบอกว่าเริ่มคบกับบัวขาว

เป็นแฟนกันนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้เปิดตัว
แล้วก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับ
เพื่อรักษาภาพลักษณ์ของคุณบัวขาว

เธอตั้งคันครับแล้วก็คลอดลูกสาวเมื่อวันที่๑ธันวาคม๒๕๖๒
คือน้องมีตังค์นี่แหละนะครับซึ่งในใบสูติบัติก็ระบุ
ชื่อนายสมบัติบัญชาเมฆเป็นพ่อซึ่งทางบัวขาวก็รับทราบ
ต่อมามีการไปเปลี่ยนนามสกุลด้วยกันนะครับ
เป็นนามสกุลเดียวกับคุณบัวขาวคือบัญชาเมฆ
กระทั่งปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
บัวขาวย้ายค่ายมวยไปอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
นี่แหละครับที่เธอบอกว่ามันทำให้เริ่มห่างกันห่างกัน
ติดต่อกันน้อยลงและส่งเงินค่าใช้จ่ายมาให้เพียงเล็กน้อย
เธอก็เลยหันมาขายอาหารเสริมออนไลน์หาเงินเลี้ยงลูกฮะ
ครั้งสุดท้ายที่บัวขาวมาหาลูกก็คือ
เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพัน
จากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยครับ
เราไม่ได้มีเจตนาที่จะมาพูดให้ฝ่ายใดเสียหาย
เพราะเราก็คือครอบครัวเดียวกันนะคะ
เราเนี่ยเคยบอกพี่เขาหลายรอบแล้วค่ะว่า
ให้ให้มาช่วยเซ็นรับรองบุตรตกลงกันตั้งแต่แรกแล้ว

พี่บัวก็ไม่ได้ปฏิเสธก็รับปากว่าว่าจะจด
แต่พอถึงเวลาพี่บัวก็เฉย
จนตอนนี้น้องเนี่ยได้ห้าขวบแล้ว
คนอื่นรู้ว่าบัวขาวเนี่ยคือนักมวยดังระดับโลก
มีชื่อเสียงทุกคนทั่วโลกรู้
แต่พี่บัวไม่เคยแสดงออกให้คนในสังคมรู้ว่า
หนูเนี่ยน้องมีตังค์เนี่ยคือลูกคนหนึ่งของบัวขาว
ซึ่งน้องมีตังค์เขาก็อยากอวดอยากบอกอยากมีพ่อที่เก่ง
อยากให้สังคมรู้ว่าหนูก็ลูกมีพ่อนะ

ก็พยายามตามหาคุณบัวขาวใช่ไหม

ระหว่างนี้คุณนักข่าวก็ตามหาคุณบัวขาวอยู่
แต่ว่ามาดูที่เพจบัญชาเมฆยิมครับของบัวขาวนี่แหละ
โพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็ภาพที่มีบัวขาวถ่ายรูปกับน้องมีตังค์
และทำกิจกรรมต่างร่วมกันโดยมีแคปชั่นบอกว่า
เรียกค่าเลี้ยงดู ยี่สิบห้า ล้านบาท
พี่บัวไม่เคยสนใจลูกลูกไม่ได้เจอพ่อเลย
พี่บัวไม่ส่งเลยคุณแม่เลี้ยงคนเดียว
และเห็นใจพี่ทนายแถมเจอเรื่องแบบนี้ตอนยังเล็ก

ก็ให้กำลังใจพี่บัวขาวกับลูกสาว
ขอให้ผ่านเรื่องราวนี้ไปให้ได้ครับ
สอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวก่อนนะครับ
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณบัวขาวเนี่ยทราบว่าบัวขาวเนี่ยนะฮะ
ให้ค่าเลี้ยงดูมาตลอดห้าปีที่ผ่านมา
เป็นเงินทั้งหมดยี่สิบล้านบาท

พี่บัวขาวเขารายได้ลดไงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ
ค่ายมวยลูกค้าต่างชาติก็ไม่มี
ทำให้ไม่สามารถส่งค่าเลี้ยงดูให้ได้เหมือนแต่ก่อน
ส่วนสาเหตุที่ทั้งคู่แตกหักกันคือ
อันนี้ผู้จัดการส่วนตัวของพี่บัวขาวเขาบอกนะ
คือฝ่ายหญิงเนี่ยเรียกเงินก้อนหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าถ้าพี่ไม่มีเงิน
พี่ก็ไปขายที่นากว่าร้อยไร่ที่สุรินทร์สิ
แต่พี่บัวขาวไม่ยอมขายเพราะว่ารักและหวงแหนที่นาผืนนั้นมากนะครับ
เจอแล้วครับนักข่าวไปเจอคุณบัวขาวแล้ว

อยู่ที่บ้านที่อำเภอสำโรงทาบครับจังหวัดสุรินทร์
บรรยากาศเมื่อวานฝนตกพี่บัวขาวก็สบายชิวครับ

พูดกับทีมข่าวบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ขอพูดอะไรมากนัก

ขอปรึกษากับทีมผู้จัดการและทนายความก่อนว่าจะทำยังไงกันต่อไป
ช่วงนี้ก็คงอยู่นี่แหละนะเนี่ยอยู่บ้านเกิดนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรทำอะนะ
สถานการณ์โควิดมันเป็นแบบนี้ไม่มีงานด้วยเป็นแบบนี้มาสองเดือนแล้ว
อันนี้ คุณเก๋ว่าใครโพสต์ คุณเก๋บอกว่า ไม่รู้ว่าคนโพสต์
เอามาจากไหนเชื่อว่าคนที่โพสต์เนี่ยไม่ใช่พี่บัวขาวแน่นอน
เพราะปกติบัวขาวจะเป็นภาษาบ้านๆสั้นๆนะครับ
ยืนยันว่าเธอไม่เคยให้บัวขาวไปขายที่ดินด้วยนะ
ไอ้ที่บอกให้ไปขายนาแล้วเอาเงินมาให้เธอ
เธอบอกไม่จริงไม่เคยบอกแบบนั้นนะฮะ
คือไม่บอกให้ไม่เคยบอกให้ทำแบบนี้เพื่อเอาทรัพย์สินมาให้เธอเลยครับ
อันนี้ก็เป็นการรู้กันแล้วล่ะว่าพี่บัวขาวเนี่ยมีลูกคนหนึ่งแล้ว

คุณผู้ชมทีนี้มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะไลฟ์สดจะฆ่าตัวตาย
เธอบอกว่าชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้นะคะคือขาดแฟนตัว